จากการที่ได้มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับในการให้โควต้านักเรียนโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เข้าไปศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในหลายคณะ
ในเรื่องนี้นะครับรองอธิการบดีด้านวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ยืนยันนะครับว่าการเปิดโควต้าดังกล่าวเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการซึ่งไม่กระทบกับโควต้าประเภทอื่นๆ
แบ่งการรับนักศึกษาออกเป็น ห้า รอบ ซึ่งรอบที่ สอง ระบุชัดเจนว่ารับนักศึกษาแบบโควต้าที่ต้องผ่านการสอบข้อเขียนและปฏิบัติ โดยกลุ่มเป้าหมายโควต้าประเภทนี้ ก็คือนักเรียนในพื้นที่มหาวิทยาลัยนั้นๆ หรือโรงเรียนที่อยู่ในสังกัด
ทั้งนี้เมื่อตรวจดูข้อมูลย้อนหลัง ห้า ปี

สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

แต่โคต้านี้เปิดรับเพียง แปดสิบ คนต่อปีเท่านั้น
จึงไม่กระทบต่อโคต้าประเภทอื่นแน่นอน
ขณะที่ศาสตราจารย์สมพงษ์จิตระดับ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและนวัตกรรมด้านเด็กและเยาวชน
คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ยอมรับว่าไม่เห็นด้วยกับการเปิดโคต้านี้นะครับ

เป็นสถาบันรัฐที่นักเรียนหลายคน

กระทบต่อภาพลักษณ์ความไม่เป็นธรรม หรือเกิดการแข่งขันต่อการสอบเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนสาธิตจุฬาให้มีความดุเดือดขึ้น สำหรับกระแสดังกล่าวก็เกิดขึ้นหลังมีการโพสต์และก็แชร์ใบประกาศในสื่อโซเชียล โดยระบุว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีการเปิดโควต้าให้กับนักเรียนของโรงเรียนสาธิตจุฬา
จำนวน แปดสิบ อัตราเข้าศึกษาในคณะต่างๆ ซึ่งประกาศฉบับนี้ส่งผลให้ผู้ปกครองและนักเรียนจากโรงเรียนอื่น
ตั้งข้อสงสัยถึงความไม่เป็นธรรม ซึ่งแม้โคต้านี้จะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ
แต่ก็ได้มีการติดประกาศเอาไว้ตามบอร์ดภายในโรงเรียนสาธิตจุฬาแล้ว